มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นคุณผู้ชม
มีหญิงสาวคนนึงเนี่ยเธอเข้าไปไหว้เจ้าแม่ตะเคียนที่วัดใหม่โคกมรุมนะคะ
แล้วจู่เธอมีอาการแปลกแล้วก็พูดออกมาเสียงคล้ายกับเสียงเด็ก

ของสวย

สวยจังเลย จังเลย อยากกลับบ้านได้ปะอยากกลับบ้าน อยากกลับบ้านอีกแล้ว

หัวเราะคิกคักแล้วก็เข้าไปกอด
แล้วก็บอกว่าอยากกลับบ้านอยากกลับบ้านอีกแล้วอะ

คือภาพนี้เป็นบรรยากาศขณะที่เนี่ยค่ะ
หญิงสาวคนนี้ก็อายุประมาณน่าจะสามสิบปีเนอะ
ใส่เสื้อสีชมพูเราเห็นกันเนี่ยแบบนี้เลย
เธอก็เข้าไปกอดรูปปั้นแม่ตะเคียน
แล้วก็พูดหัวเราะเสียงคล้ายเด็กน้อยบอกว่า
น่ารักอะน่ารักอยากพากลับบ้านจังเลยอะ

หลังจากนั้นน้ำตาไหลเนี่ยน้ำตาไหลคิดถึงบ้าน

คล้ายกับว่าเหมือนมีอะไรมาสิงอยู่ในร่างเขาไหม

แต่สักพักนะคุณเขาเป็นแบบนี้อยู่สักพัก
หลังจากอาการหายไปก็เป็นปกติค่ะ
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อนเลยด้วย
ไล่เรียงให้ฟังแบบนี้แล้วกันคุณผู้ชม
ก่อนหน้าที่ผู้หญิงคนนี้เขาจะมีอาการแปลกเนี่ย
เธอเข้าไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบกับแม่ตะเคียน
นี่ค่ะตามปกติแบบนี้ก็มาไหว้
แต่ในขณะที่กำลังผูกผ้าสามสีเพื่อจะบูชารูปปั้นแม่ตะเคียนนะ
จู่เนี่ยเธอก็มีอาการแปลกแบบนี้เลยค่ะ

พอสักพักหนึ่งอาการก็กลับมาเป็นปกติ
แล้วผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าฮะอะไรอะไรเขาไม่รู้ตัว
เพราะอะไรถึงเป็นแบบนั้นล่ะเขาไม่รู้ตัวว่าเขาเป็นแบบนั้นนะ
แต่เขาก็บอกว่าเออฟังแล้วขนลุกเหมือนกัน
แล้วก็เชื่อว่าต้องมีใครจะบอกอะไรบางอย่างหรือเปล่า

เขาก็เลยตัดสินใจลองไปล้วงหายเสี่ยงโชคดูดีกว่าว่า
เผื่อจะมีอะไรที่เป็นสัญญาณบอกเขาหรือเปล่า
ซึ่งที่วัดใหม่โคกมรุมแห่งนี้เนี่ยเป็นวัดแห่งเดียวในประเทศที่มี
พ่อปู่แม่ย่าตะเคียนทองมากที่สุด
คำนี้มากที่สุดถึง ห้าสิบต้น ใช่ กี่ต้น โอ้ยห้าสิบต้นก็เยอะ
เยอะมากที่สุดค่ะเขาบอกแบบนี้นะคะซึ่งมีการอัญเชิญมาจากสถานที่ต่าง
ที่ไปพบต้นตะเคียนท่อนตะเคียนนี่แหละโดยมีชาวบ้านเขาเชื่อว่า
หรือสถานที่ของตัวเองจะต้องนำไปถวายวัด

อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อของชาวบ้านเหมือนกัน

ว่ายังไงครบหมดในวันเดียว

อาจจะต้องเลือกนิดนึง